บุคคลสำคัญแวดวงของการเมืองรวมทั้งธนาคารครับ
นายโคสิตปั้นเปลี่ยนรัฐประธานกรรมการบริหารธนาคารกรุงเทพ
และเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีรวมทั้งรัฐมนตรีหลายสมัยครับ
ถึงแก่อนิจกรรมอย่างสงบด้วยวัย เจ็ดสิบสาม ปี
นายโคสิตจบการศึกษาปริญญาตรีเกียรตินิยมสาขาการคลัง
จากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

จากมหาวิทยาลัยแมรี่แลนด์สหรัฐอเมริกา

ประจำธนาคารโลกที่กรุงวอร์ชิงตันดีซี
ต่อมากลับมารับราชการได้รับตำแหน่งสูงสุด
คือรองเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ

โดยรับตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ในรัฐบาลพลเอกสุจินดาคราประยูน
จากนั้นรับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
ในรัฐบาลนายอานันต์ปัญญารชุนครับ
จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เข้ารับตำแหน่งกรรมการบริหารธนาคารกรุงเทพ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ในรัฐบาลของนายบรรหารศิลปอาชา
ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง

รับตำแหน่งประธานกรรมการบริหารธนาคารกรุงเทพ
และกลับเข้ามารับงานด้านการเมืองอีกครั้ง
โดยรับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร

ซึ่งญาติจะตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารครับ